รับสารภาพของเขาที่ผมไปเผชิญหน้าเขา ก็คือเขาบอกว่าเขา
เขาขอโทษผมนะบอกว่าเขาอารมณ์ร้อนไปนิดหน่อย คือคนเรา อืม
พี่มัน อารมณ์ร้อนแล้ว มาทำกับ ผู้หญิงท้อง ซึ่ง
และคำรับสภาพก็บอกว่าทำไปแล้ว ไม่รู้ว่านุ่นท้องอยู่
กับเขาและให้น้าเขาดูแลกลางคืนน้าเขาก็ดูแล
ไม่คิดว่าเขาจะโหดเยี่ยมได้ถึงขนาด
เข้าใจ ทำร้ายครอบครัวเรา เขาเป็นคนแค้นหนัก
แค้นแรง ถ้าปล่อยเขาออกมาครอบครัวพวกพี่จะอยู่
ยังไงพี่ไม่เชื่อว่าเขาบอกว่าอโหสิกรรมก็ไม่เชื่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราคุยคดีนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เพราะว่าได้คุยกับทนายสงการค่ะทนายสงการดูคดีนี้อยู่นะคะ
คำว่าดูคดีนี้คือตามข่าวคดีนี้อยู่นะคะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสามารถจะช่วยเหลืออะไรผู้ที่เสียหายได้หรือไม่นะคะ
เพราะว่าดูแล้วคือทุกคนก็อยู่ในความเศร้าสลด
แล้วก็สะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็บวกกับความกังวลเรื่องของการต่อสู้คดีไปอยู่
ว่าตกลงแล้วผู้ที่กระทำผิดนั้นจะได้รับโทษลักษณะแบบไหนนะคะ
อันนี้เราพูดโดยใช้พื้นฐานคิดความรู้สึก
ของทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นหลักนะคะ

สามารถที่จะสู้คดี ให้เต็มที่ตามกระบวนการตามสิทธิ์ได้เนี่ย
อย่างที่ผู้เสียหายสามารถจะเลือกได้นะคะ
แล้วก็มีหลายต่อหลายจุดทีเดียวที่ทนายสงการบอกว่า
จริงแล้วถ้าคุยกันเนี่ย
ก็น่าจะทำให้สบายใจขึ้นได้ว่าเรื่องคดีจะเป็นไปทางไหน
ติธรรมนะคะทนายสงการอัจฉริยทรัพย์สวัสดีค่ะ
ครับ นานเลยครับ ไม่พบนาน นานแต่ว่าที่ติดต่อเรื่องนี้มาเพราะว่า
ตามคดีนี้อยู่ ใช่ไหมคะ ตามคดีนี้นี่ คือเราเริ่ม
ประกาศเริ่มตั้งแต่สืบหาตัวเมื่อวันที่สิบสองเมษายน
ที่ผ่านมาคือเราไปโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก กันนะครับว่าผู้ใดพบเบาะแสของตัวผู้ต้องหารายนี้ให้แจ้งเข้ามา เราตั้งรางวัลไว้ ห้าพัน บาทจากเงินส่วนตัวหวังว่า จะได้เบาะแสในเรื่องของการช่วยตำรวจในการสืบหาตัวผู้ต้องหา แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าตัวผู้ต้องหาไปกินยาเบื่อหนู อืมอืม ค่ะ
ตัวเองตายแต่ปรากฏว่าก็ไม่ตาย แต่เห็นว่าคดีนี้มันมันมันสะเทือนขวัญแล้วก็อุกอาจ

ค่อนข้างที่จะฉลาด

ถามว่าหนึ่งฉลาดตรงประเด็นไหนหนึ่ง

เขาบอกว่าหนึ่งแม้กระทั่งเรื่องของการไม่รู้ว่าตัวของ

การที่เขาบอกว่าพร้อมจะโทษประหารชีวิตอะ

นั่นคือเหตุบรรเทาโทษ

ในผลแห่งการกระทำแล้วเนี่ยโอ้เขาผิดไปแล้วนะ

อะไรต่างๆ ซึ่ง ต่างๆเหล่านี้ อืม

ทำยังไงให้ตัวบรรดา

หรือเป็นคู่สมรสก็ดีหรือเป็น
มารดาหรือบิดาของตัวผู้ตายดี

ในคดีนี้ได้ฮะ ในในมุมของคน
ที่รู้กฎหมายนะคะทนายสงการคิดว่า

เพียงแต่ว่าสิ่งที่นายสงการบอกอยู่

ในแง่ของการพิจารณาคดี

ถูกฮะ เราเชื่อว่าสูง แล้วโทษต้องสูงแน่
เพียงแต่ว่าสมมุติเราพูดทางฝั่งผู้ที่เสียหายนะคะ
คือเขาอยากให้เป็นโทษที่สูงที่สุดของข้อหานี้

อาจจะ หมายความว่าอาจจะมีส่วนต่อการทำให้โทษลดหลั่นลงมาได้ใช่ไหม

อย่างเช่นกรณีหลายคดีนะครับต้องเรียน ทางคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆท่าน
บางทีนะฮะบางคดี ตัวจำเลย นักกฎหมายของจำเลยเอาภาพเหล่านี้ ไปใช้ในศาล
ว่าตัวจำเลยเนี่ยลุกแก่โทษและสำนึก สำนึกผลแห่งการกระทำที่ได้ลงมือกระทำความผิดไป
มันเข้าองค์ประกอบนะฮะรู้สำนึกผลแห่งการกระทำตามประมวลอาญามาตราเจ็ดสิบแปด
เอาอย่างนี้ดิฉันให้ทางทนายสงการนะคะได้คุยพร้อมกันกับทาง ผู้เสียหายด้วยนะคะ
เผื่อว่าอยากจะถามรายละเอียดและหรือแม้กระทั่งทางผู้เสียหายอาจจะอยากถามข้อกฎหมายนะคะ
เราจะคุยในสายพร้อมกันนะคะกับคุณธนวัฒน์แก้วคำสอนนะคะคุณธนวัฒน์สวัสดี

คุณธนวัฒน์ตอนนี้งานของนุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ก็เหนื่อยกันหน่อยนะครอบครัวคืออย่างนี้ค่ะ
เราต่อสายมาเพราะว่าทนายสงการบอกว่าก็น่าจะมีประเด็นที่

เอาในมุมของคุณธนวัฒน์ก่อนให้คุณธนวัฒน์พูดผ่านดิฉัน
ไปถึงทนายสงการที่นั่งอยู่ในรายการได้เลยนะคะว่า
เราอยากรู้อะไรหรือว่าเรากังวลอะไรพูดได้เลยค่ะ
ก็คือกังวลถึงแม้ทางตำรวจจะจับคนร้ายได้แล้วครับ
ก็คือทางคนร้ายมีการรับสารภาพ
ก็คือผมกลัวว่ากฎหมายจะมีช่องว่างในส่วนนี้คือ

แต่การกระทำของเขามันที่เขาแจ้งว่าเขาสำนึกผิดนี่คือ
สีหน้าเขาไม่บ่งบอกถึงความสลดเลย
แล้ว คือมันเป็นการกระทำที่แบบโหดร้ายทารุณนะครับ ครับ
แล้วคือแล้ว ผมกลัวก็คือถ้าคนร้ายรับสภาพว่า
ยอมรับต่อการกระทำความผิดของเขาแล้วคือ
ผมกลัวกฎหมายจะจะมีข้อส่วนลดโทษในส่วนตรงนี้ด้วย
ค่ะคุณธนวัฒน์ดิฉันตัดให้เป็นท่อนแบบนี้
ท่อนแรกก่อนนะคะเรื่องของการรับสารภาพนะนะคะ
คุณธนวัฒน์อยู่ฟังพร้อมกันเลยนะคะ

เมื่อวานถามอาจารย์ปรเมฆเหมือนกันบอกว่ารับสารภาพมัน

มันก็มีทั้งรับสารภาพเพราะว่าเหมือนกับจำนวน

อีกแบบคือตั้งใจรับสารภาพจริงว่าตัวเองทำลงไป

เช่นหลักฐาน มัดตัว
เราเชื่อว่าศาลท่านลงโทษสูงสุด
แต่ถ้าเกิดถ้าเขาจะอ้างว่าเรื่องของการ
กระทำไป แล้วอ้างว่าเขา
โง่เขาเบาปัญญาแล้วก็เพิ่งรู้สำนึก มันจะเข้าในเรื่องของการเหตุบรรเทาโทษเลย
นะฮะ เหตุบรรเทาโทษเข้าองค์ประกอบและเหตุบรรเทาโทษ ว่ารู้สำนึกไง
ไปกราบขอเข้ามาศพไงบางทีหลายคนหลายคดี ไปขอเข้ามา
ปรากฏว่าภาพถ่ายที่กราบขอเข้ามานั่นแหละเขาจะเอาไปใช้ในคดี อื
สำนึกแล้วไง เอาแต่มันก็ทำอย่างนี้ทุกเดี๋ยวนะ
เท่าที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยนะคะมันก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกคดีนะ
แล้วแล้วถามว่าไอ้ที่ผ่านมามีใครไปตามคดีคดีใหญ่ๆบ้างไหมล่ะว่า
มันเกิดความเสียหายแม้กระทั่งการทำแผน
ไปเจอนักกฎหมายที่เก่งๆเขาเก็บภาพทำแผนทั้งหมด
เอาไว้ถามค้านเหนื่อยนะครับเรื่องนี้เราเห็นใจพนักงานอายการ
ท่านเหนื่อยมากเห็นใจพนักงานสอบสวนเหนื่อยมากนะครับ
รวมมาจากหลักฐานบางทีการทำแผนเอาแค่ทำแผนบางส่วนที่เปิดเผยได้
อย่าไปทำแผนละเอียด มันจะเสียหายต่อรูปคดีฮะ
หลายคดีนะฮะที่เป็นที่เป็นข่าว เอ่อเดี๋ยวนะคะคือคุณธนวัฒน์ครับ
เอ่อเท่าเท่าที่นับตั้งแต่จับตัวของคนก่อเหตุได้แล้วเนี่ยนะคะ
มีได้ได้พบหน้าเขาเนี่ยกี่ครั้งสำหรับตัวคุณธนวัฒน์คะ
ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวแล้วก็ตอนนั้นที่ที่มันเป็นภาพข่าวอะ
ใช่ไหมคะ ใช่ครับก็ผมก็ไม่ทราบว่าด้วยว่าว่าว่าทาง
คือผมรู้ข่าวจากน้องกับทางสื่อว่าจะมีการทำแผน
แล้ววันนั้นวันนั้นเนี่ยได้เจอกันนานไหมคะหรือแค่แป๊บเดียวตอนที่
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวประมาณช่วงเวลาประมาณสองนาที
ได้ได้ทันพูดอะไรบ้างคะที่เขาพูดกับคุณธนวัฒน์นะคะ
คือผมก็ถามเขาว่าเขาทำนุ่นทำไม อืม
ทั้งทั้งที่เขาอยู่กินอยู่บ้านนี้ อืม
ไมถึงได้ลงมือกระทำโทษนี่เขาบอกว่าเขาโมโห เขาโมโห
นิดเดียวเขาใจร้อนไปนิดเดียวเขาถึงลงมือทำ อืม
แล้วคือการที่เขาพูดมันสีหน้าของเขามัน มันเหมือนมันไม่สลด
ไม่ไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดของของผู้ถูกกระทำรวมถึงครอบครัว
เขาเขามีแสดงสีหน้าหรือว่ามีท่าทางอะไรบ้างไหมคะ
คุณธนวัฒน์ สีหน้านิ่งเฉยครับไม่ อ่าได้ได้มี
อืมเชิญเชิญค่ะเชิญเชิญได้เลยค่ะ เขามียกมือไหว้ไหมคะ
ยกมือไหว้ก็ยกขึ้นมาแล้วก็ลง ยกขึ้นแล้วก็ลง
เขายกมือขึ้นมาไหว้กี่ครั้งคะ ไหว้ที่คุณธนวัฒน์ใช่ไหม ครั้งเดียวครับ
ใช่ครับ อ่าสีหน้าเรียบเฉยแต่ว่ายกมือขึ้นมาว่าอ่า ครับ
คุณเอ่อทนายสงการค่ะ เอ่อเอาเอาเรื่องเอาเรื่องขอขมาก่อน ครับ
คืออันนี้ยังไม่ได้มีลักษณะการขอขมาเพราะว่าเราเห็นหลายข่าวใช่ไหมคะ
ที่เหมือนกับให้ครอบครัวผู้เสียหายหรือครอบครัวผู้ตายเนี่ยนั่ง
แล้วก็มาไม่ว่าไม่ว่าจะกราบตักไหว้หรือว่าแม้กระทั่งกราบลงไปที่เท้าก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีให้เห็นอยู่หลายข่าว คือจะบอกว่าจริงอย่างนี้ ถูก
มีผลต่อคดีในศาล เหรอคะ มีผลสิครับบางทีพนักงานสอบสวนไม่ทราบ
บางทีหลายสื่อไม่ทราบจำเลยเนี่ยเอาไปใช้นะครับ
นักกฎหมายของเจริญทนายเจริญเอาไปใช้ได้ รู้สำนึกไง รู้สำนึกผลแห่งการกระทำ
สำนึกผิดบางทีเอาเงินไปช่วยเหลือค่าปลงศพมงศพเข้าไปใช้ในศาลหมด
เพื่ออะไรเพื่อขอให้ศาลท่านเมตตาในการเหตุบรรเทาโทษ ดังนั้นฝากทุกคดีเลยนะครับ
ผู้เสียหายประเภทเรียกร้องเอามากราบศพมากราบขอขมาลาโทษ ท่านรู้ไหมว่า
คดีท่านเสียหายนะเขามาใช้ในคดีฮะ แต่แต่ แต่เอางี้นะคะ
คือเรียนไม่แน่ใจหรอกว่าสารท่านจะรู้สึกยังไงแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเรา
เราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันก็ทำกันเป็นประเพณี
ก็เนี่ยก็ทำผิดมาไงแต่ถามว่าถ้าจำเลยมาใช้อะ
มันนับด้วยเหรอ นับสิครับก็เหตุบรรเทาโทษและรู้สำนึกไงฮะ
ไม่แต่ว่าทางฝั่งผู้เสียหายก็สามารถสู้ได้นะคะว่ามันไม่ได้บอกอะไรเลย
ก็นี่ไงภาพมันบอก คือมันเป็นฉากที่แบบมันมันเป็นฉากมันเป็นพิธีที่แบบทำอะ
มันก็ต้องไปสู้ไงมันเหนื่อย ส่วนมาก แต่เขาจะใช้ใช่ไหมประเด็นของท่าน
ใช่ฮะ ใช้กับทุกคดีไม่ว่าคดีขับรถชนคนตายตู้ม เขาจะใช้สู้
ภาพขอเข้ามาภาพเอาเงินเยียวยาเขาใช้หมดคือเหตุบรรเทาโทษ
และอย่างที่คุณธนวัฒน์บอกเนี่ยคือเขายกมือไหว้
คือมันไม่ได้มีนั่งไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ยกมือไหว้ขึ้นมา
อันนี้มันมันน้อยนะมันไม่ได้เห็นภาพใหญ่ สมมุติสมมุติให้ฟัง
สมมติว่าถ้าเราเนี่ยผมถอยถอยตัวออกมา
ถ้าเราเป็นทนายของฝ่ายจำเลย ก็เอาภาพจากสื่อเนี่ย ค่ะ
ที่ตัวจำเลยผู้ต้องหาพูดเนี่ยผมสำนึกผิดแล้วครับ
ผมผิดไปแล้วประหารผมเลยครับ มันพูดก็พูดได้
แต่สิ่งท่านนี้ที่เราจะจะบอกกับตัวของ ผู้เสียหายก็ดี ตัวน้องธนวัฒน์ก็ดี
กรณีเป็นคู่สมรสต้องดูว่าจดทะเบียนโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
ถ้าจดน้องก็สามารถเข้าไปในคดีได้แต่ถ้าไม่จดปุ๊บ
ต้องดูว่าบิดามารดายังอยู่หรือไม่ ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ
ไปช่วยอีกแรงหนึ่งกับท่านอายการจังหวัดมินบุรี

คือเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปช่วยฮะหนึ่งรวบรวมพยาหลักฐานแล้วเสริม
อันดับแรกก่อนให้ข้อมูลพนักงานสอบสวนมากที่สุดมีพยานหลักฐานใด
ให้ปากคำมากที่สุดที่สองเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างน้อยการไม่มีส่วนร่วมของผู้เสียหายเนี่ยเขาได้ระบายความคับแค้นใจที่อยู่ในเขาทั้งหมดเนี่ย ไปเบิกความเป็นพยานให้ศาลท่านได้รู้ว่าที่มาที่ไปในบางเรื่องมันเป็นอย่างไร ที่ที่คุณธนวัฒน์บอกเมื่อสักครู่นี้นะ
ร้อนคือในข่าวก็มีพูดอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ คำพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ถามอาจารย์ปรเมศว่าเข้าบันดาลโทสะไหม
อาจารย์ให้ความเห็นทางกฎหมายบอกว่ามันไม่เข้าเพราะว่าน้องนุ่นไม่ได้ทำอะไรเขา
ก็ถูกแบบที่อาจารย์ปรเมฆบอกเพราะว่าในกฎหมายเรื่องของเหตุบันดาลโทษะ
บางทีไปพูดกันใช้กันเฝอในสื่อหลาย ๆ อย่างบอกว่า ในกฎหมายบอกว่าผู้ใดบันดาลโทสะ
โดยถูกข่มเหงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย
จึงลงมือกระทำต่อผู้ข่มเหงถามว่าตัวผู้ตายทำอะไรอะ
นี่ผมพูดภาษาชาวบ้านได้ง่ายหลายคดีที่ไปยิงเขาตาย
ตุ้มโอ้นี่บันดาลโทษะบันดาลโทษะยิงเขาตาย

เอาไปใช้หวังว่าในเหตุบันดาลโทสะเนี่ย
น้อยเพียงไหนก็ได้สารจะพิจารณาได้

ธนวัฒน์ ตำรวจได้บอกแล้วใช่ไหมคะ
ว่ามีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้วนะคะ
หลังจากที่ผมออกมาจาก สอนอวันนั้นนะครับ
ก็จะไม่มีการพาตัวผู้ก่อเหตุไปที่บ้านไปที่อะไรอีกแล้วถูกไหมคะ

ตอนนั้นคือผมหลังจากทางเจ้าที่เขาแยกทางญาติออกมา
ก็เขาแจ้งว่าเขายกเลิกทำแผน
ก็คือผมทางมีญาติกลับก็กลับบ้านกัน
แล้วก็ทางเจ้าที่ก็ดำเนินการ

ของของ คณะยาวเนี่ยคือแค่เบื้องต้นให้เห็นว่าพฤติการเหี้ยมโหดเฉยครับใช่

ไม่เรียนถามหน่อยคือเรื่องขอขมาก็เรื่องหนึ่ง
แล้วก็เรื่องทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็อีกเรื่องหนึ่ง
เราก็เห็นว่ามันก็ทำอย่างนี้คดี
ก็ในในเรื่องของเหตุบรรเทาโทษไงคือเป็นการให้ความรู้
ต่อพนักงานสอบสวนให้ความรู้แก่ศาล

ทนายสงการมารู้กว่าตำรวจได้ไงคะ

เราจะบอกว่าในหลักกฎหมายตามปยมาตราเจ็ดสิบแปดวรรคท้ายเขาบอก
ถ้ากรณีเนี่ยผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยนะครับ
เป็นการรู้แก่โทษรู้สำนึกในผลในการกระทำ
สวนเกี่ยวกับของ
คือผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้เพื่อประโยชน์ต่อรูปคดีของตน
เดี๋ยวนะการการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
กฎหมายไม่ได้บอกว่าต้องเป็นหนึ่งในขั้นตอน คือไม่มี
ในบรรยัติเลยฮะไม่ได้มีบรรยัติแต่การทำแผนเวลาสารพิจารณา
มันก็จะง่ายขึ้นแค่นั้นเอง แล้วมันมีไหมคะที่ทำแผนประกอบ
เยอะแยะไป หลายคดีฮะอะแล้ว
งั้นก็แสดงว่าแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย

ไอ้ถ้าทำแผนไปปุ๊บไปเจอทนายของจำเลยเก่งๆค่ะ
เขาไม่ถามค้าน ว่าที่ทำแผนเนี่ย อืมอืม
ตัวผู้ต้องหาจะมาถูกบังคับข่มขู่เปล่า

มันไม่ได้ภาพออกมาแบบโลกสวยที่บอกกันหรอก
ทีนี้ค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะคุณธนวัฒน์เมื่อเมื่อวานนี้คุณธนวัฒน์เองค่อนข้างกังวล
จริงแล้วข้อหาที่เขาถูกตั้งข้อหาตอนนี้เนี่ยโทษ สูงสุดคือประหารชีวิตอยู่แล้วครับผม
ที่คุณธนวัฒน์กังวลเนี่ยทนายสงกรานต์แนะนำคุณธนวัฒน์ว่าควรเข้าเป็นโจทก์ร่วมใ ช่ไหมคะ คุณธนวัฒน์ขั้นขั้นตอนทางกฎหมายทางทางตำรวจได้แนะนำหรือว่าทางทางบ้านเนี่ยมีทนายให้คำแนะนำยังคะ ถูกฮะครับ

แล้วก็พูดคุยในภายในครอบครัว
แล้วก็มันจะมีเพื่อนที่พอจะรู้จักกฎหมาย
ก็คือเขาก็แจ้งประมาณนี้เหมือนกันว่าถ้า

ถ้าไม่ไม่พอใจการตัดสินของศาลเบื้องต้น
ก็คือ สามารถยื่น ยื่นยื่นต่อเขาเรียกอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ
เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าเอางี้เดี๋ยวลองพูดแทนนะคะ
คือน่าจะเป็นขั้นตอนก่อนตัดสินตั้งแต่สารชั้นต้นใช่ไหมคะ
ต้องยื่นตั้งแต่หลังจากพนักงานอายการนำตัว
ผู้ต้องหาฟ้องต่อสารเป็นจำเลยแล้ว ให้ตัวของทายาท อ่าคือ
ของผู้ตายเนี่ยยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมแนบ
พยานเอกสารหลักฐานฐานมาพิจารณา แต่ถ้าเกิดตัวน้องต้องดูว่า อืม
เป็นน้องเป็นคู่สมรสจดทะเบียนโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
คือตอนนี้ผมผมยังไม่ได้จดทะเบียนคือจะมีแม่เป็นคน แม่บุญธรรมครับที่จดทะเบียน
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้แม่ แม่เข้าเป็นโจทย์ร่วม
ทีนี้เรียนถามเพิ่มให้คุณธนวัฒน์ค่ะคุณธนวัฒน์ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับน้องนุ่นก็จริงนะคะ
แต่ทีนี้ต้องเป็นคุณแม่ คุณแม่เขาเข้าเป็นโจทย์ร่วมเสร็จแล้วเนี่ยคุณธนวัฒน์สามารถอยู่อยู่ในเขาเรียกอะไร อยู่ในกลุ่มอะ ถูก ไปเป็นพยาน
ไปเป็นพยานได้ครับ ไปเป็นพยานได้ดังนั้นคุณธนวัฒน์สามารถรวบรวมพยานเอกสารหลักฐาน
เอาไว้ ช่วยช่วยได้ฮะช่วยตำรวจช่วยพนักงานอัยการได้เยอะเลย ไปเบิกความฮะ คือ
ในขณะที่คุณธนวัฒน์แม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าก็จะอยู่ในฐานะพยาน
ไปเบิกความได้เลยเล่าพฤติการของตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นอย่างไร
ในระหว่างอยู่อยู่ร่วมกันนั้นเป็นยังไงรู้หรือไม่รู้ที่บอกว่า

อันนี้คือคำแนะนำที่คุณธนวัฒน์ได้มาด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือที่ที่ทนายสงการพูดเมื่อกี้ครับ
ที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ ไม่ทราบว่า นุ่น ท้องอยู่
อันนี้คือความรับสารภาพของเขาด้วย
เพราะฉะนั้นรายละเอียดเอาเข้าจริงแล้วรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
ทั้งคุณธนวัฒน์และคุณแม่เนี่ยรู้ใกล้เคียงกันถูกไหมคะ

แต่ว่าคุณธนวัฒน์คืออาจจะอยากปกป้องสิทธิ์ให้น้องนุ่นนะ
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเข้าไปเป็นพยานได้
ครับสำคัญมากครับคือพยานปากของคุณธนวัฒน์ก็สำคัญอ่า
บางครั้งอันไหนที่ไม่สามารถบอกสื่อได้
ก็ไปให้การพนักงานสอบเป็นความลับ
เพราะบางทีเนี่ยตัวจำเลยไปตั้งทนายขึ้นมา ครับผม
เขาเก็บรายละเอียดหมดนะฮะเก็บข่าวทุกช่องหมด
นี่ให้สัมภาษณ์แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแล้วเอามาต่อสู้คดี

คือผู้ต้องหาต้องบอกกับคุณธนวัฒน์เลยว่า
เขาจะให้การอย่างไรก็ได้เพื่อตัวเองพ้นผิด
จะให้การสัมภาษณ์สื่อและเพื่อให้ทุกคน
ให้ความสงสารให้ความเมตตากับเขา อื
ดังนั้นเนี่ยคือต้องต้องกาดสูงไว้ก่อน

เตรียมพร้อมพยานหลักฐานคำให้การในศาล

ให้ข้อมูลท่านอายการ ค่ะคุณธนวัฒน์

ให้กับน้องนุ่นได้อยู่นะคะแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม
ครับไปเป็นพยานฮะ นะคะแล้วก็จะเป็นในชั้นอายการ
ในชั้นของตำรวจเนี่ยก็คือไปให้ข้อมูล
ให้ปากคำให้หมดเลยฮะมีหลักฐานยังไงให้ที่คณะยาวให้หมด
ให้ภูมิกับสิงห์ให้ปากคำทุกอย่าง
คือมีภาพที่หนึ่งตัวของตัวผู้ต้องหา
เคยไปที่บ้านเห็นภาพอยู่ยกตัวอย่าง

คุณธนวัฒน์คะเดี๋ยวมันมีอีกประเด็นเหมือนกันครับผม
ที่เราจะได้คุยกับคุณแม่ให้คุณแม่ถามทนายสงการคือ
ทางครอบครัวเนี่ยห่วงในกรณีว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะพ้นโทษออกมาเมื่อไหร่
เกรงว่าผู้ก่อเหตุอาจจะยังมีความแค้นอยู่
อันนี้เป็นสิ่งที่คุยกันในครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับคือคุณแม่มีการพูดพูดไว้
คุณธนวัฒน์เองมีความกังวลแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
คืออันนี้คือผมไม่กังวลนะครับถ้าถ้าถ้าถ้าทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือศาล
ถ้าท่านตัดสินโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตคือตรงนี้
ผมยังไงผมมั่นใจว่าการกระทำของคนร้ายมัน
มันต้องถึงที่สุดอะพี่เพราะว่า มันเป็นการ การทำเขา เข้าใจค่ะ

โหดร้ายเกินไป กว่าที่จะรับไหวค่ะ มนุษย์ใช่ คนเขาไม่ทำกัน
เข้าใจคุณธนวัฒน์คะวันนี้เราขอบคุณอีกครั้งนะ
ที่ให้ข้อมูลร่วมกันแล้วก็ช่วยกันปรึกษาทางกฎหมายนะคะ
ให้กำลังใจครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ ครับผม ครับสวัสดีครับ
คือตอนนี้นะครับที่อยากจะให้คำแนะนำ
แล้วก็เหมือนกับคดีถ้าจำได้ที่ลำลูกกา
ที่ผู้ต้องหาเอาอาวุธแทงจนอย่างเยี่ยมโหด

ให้ตัวคนน้องเขาเนี่ย เอาแม่ไป
ไปยื่นคำร้องต่อศาลไปขอ เลขคดีฝากขังที่ สน.อ่าอ่าอ่าอืมค่ะค่ะ คณะยาว
ร้องคดีนี้บอกว่าตัวแม่ในฐานะเป็นมันดาของผู้ตาย
ขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว

ไปยื่นตั้งแต่นี้เลยไปยื่นได้เลย ไปยื่นได้เลยครับ อันนี้คือตั้งแต่ช่วงนี้เลย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันกับทาง ผู้กำกับก่อนกันแล้วกัน
ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงท้ายรายการเนี่ยคุณแม่ยังมีเรื่องกังวลอยู่หลายเรื่องทีเดียวที่น่าจะได้คุยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับทางพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชนะคะท่านเป็นผู้กำกับของสนคันนายาวนะคะสองเจ้าของพื้นที่ค่ะ ผู้กำกับสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมทางบ้านครับ ค่ะผู้กำกับคะเอ่
ส่วนของคดีนี้ไม่ อันนี้ถือว่าเสร็จสำนวนแล้วยังคะท่าน
จนถึงวันนี้ค่ะ เอ่อตอนนี้ก็ก็ถือคืบหน้าไปประมาณเจ็ดสิบ
แล้วครับตอนนี้เราก็รอผลผลการตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ
การตรวจลายนิ้วมือตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ผลการชันสูตรพลิกศพ
ผ่าศพอะครับโดยละเอียดอีกครั้งครับ คือจริงคือจริงจริงแล้วทั้งหมดเนี่ย
การเขียนสำนวนมันมีโครงทั้งหมดแล้วเพียงแต่ว่าหลักฐานที่จะแปะเข้าไปประกอบเท่านั้นแหละ
ที่รอจากส่วนต่างต่างนะคะท่านคะในส่วนของการชนสูตรเนี่ย
เวลาคดีคดีนี้นะคะคือเท่ากับว่า ฆ่าเฉพาะแม่หรือแม่และลูกคะ
ก็ถ้าคืออย่างนี้นะครับบางคนก็ตีความว่าอย่างนี้มันถือว่า
ผู้เสียชีวิตมีสองสองคนหรือไม่อะไรนะครับ คือจริงจริงก็คือแค่คนเดียวครับ ค่ะ
เพราะว่า เด็กที่อยู่ในคันเนี่ยยังไม่ได้เกิดมาเป็นเป็นมนุษย์นะครับ
คือตามกฎหมายเนี่ยคือจะคิดว่าเป็นมนุษย์เนี่ยเมื่อคลอดออกมานะครับนะครับ
คลอดออกมาแล้วมีชีวิตอยู่นะครับถือว่าเป็นมนุษย์นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ที่ตายในท้องเนี่ย
ก็ยังไม่ถือว่าเป็นเป็นเป็นมนุษย์นะครับก็ถือว่าฆ่าฆ่าคนเดียวครับ
แต่ก็เป็นเหตุกันนะครับที่เขา ฆ่าโดยให้กับผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้อะครับ
คนที่ท้องที่ได้ทุกข์ทรมานนะครับ ภูมิกับคะจากคดีนี้เนี่ย
เอาเอาเบื้องต้นก่อนเวลาเขาให้การเนี่ยนะคะเป็นเป็นการให้การวกไปวนมา
หรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในกรณีว่ารู้หรือไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยท้องคะ
คืออย่างนี้เอาพูดตามสิทธิ์ของกฎหมายก่อนเลยนะครับก็คือว่าคือผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับครับ
คือคือเราจะไปไม่สามารถ บังคับขู่เข็นหลอกลวงอะไรเขาได้อยู่แล้วนะครับ
อันนี้ที่เขาให้การเนี่ยเขาก็ให้การในส่วนที่เขาว่าเขากระทำไปเพราะอะไรนะครับ
ส่วนที่เขาอ้างว่าสมมุติประเด็นที่ว่าเขาบอกเขาไม่รู้ว่าท้องเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้เหรอฮะ
อยู่บ้านเดียวกันมาตั้งสิบปีมันจะไม่รู้ว่า ว่าผู้หญิงคนนี้ท้องอะครับ
ตามข้อได้จริงอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่ารู้จักกันมาก่อนอยู่บ้านเดียวกันครับ
ภูมิกับแล้วแล้วตอนที่เขาให้การท่านเนี่ยเวลาพูดถึงว่าน้องนุ่นท้องหรือไม่ท้อง
ตกลงเขาให้การ กลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหมคะ
ก็เราก็ทำมีทั้งบันทึกเทปไว้นะครับแล้วก็ทั้งสอบประคำไว้นะครับนะครับ
ก็มีรายละเอียดไว้หมดอยู่แล้วครับครับ รายละเอียดปีกย่อยเนี่ยผมผมไม่ได้นั่งสอบสวนเองนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนถามเท่าที่ท่านสบายใจตอบแค่ไหนเท่านั้นนะคะส่วน
ส่วนเรื่องของจุดที่เขาทำร้ายนุ่นเนี่ยคือสามารถจะบอกได้ชัดเจนไหมคะ
ว่าเขาตั้งใจทำร้ายเด็กทารกในท้องด้วยนะคะ
ครับในวันที่เกิดเหตุนะครับเมื่อเมื่อผมได้รับแจ้งเหตุก็ไปไปที่สถานที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วเราก็ได้ชันสูตรศพผู้ตายนะครับ ในเบื้องต้นขณะนั้นเราก็พบร่องรอยบาดแผลที่ท้องนะฮะ
ประมาณสองสามแห่งครับที่ท้องนะครับแล้วก็บริเวณด้านด้านแผ่นหลังแล้วก็ศีรษะครับ
ครับเพราะมันมันก็ถือว่าท้องเนี่ยผู้หญิงก็ท้องอยู่แล้วครับแล้วก็ค้อนที่ของกลางที่พบเนี่ย
ก็ปรากฏว่าด้ามที่มันเป็นไม้อะครับหลุดออกจากค้อนเลยนะครับ ตีด้วยความรุนแรงนะครับ ค่ะ ค่ะ

อย่างนี้เวลาเราเอ๊ะดิฉันไม่แน่ใจว่าเวลาเขาเขียนสำนวนกันเขาต้องเขียนไหมคะว่าการรับสารภาพนั้นรับสารภาพด้วยด้วยสาเหตุอะไรจำนวนหรือว่าเหมือนกับ
สำนึกผิดรับสารภาพกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปในสำนวนต้องเขียนละเอียดขนาดนี้
คะ อ๋อคงคงในในชั้นสอบสวนคงไม่ละเอียดถึงขั้นนั้นครับ ครับครับอ่าอ่าค่ะ

เรื่องแรกตกลงเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
จริงแล้วตามกฎหมายมันไม่ต้องทำเหรอคะ?

คืออย่างนี้ครับเอาตามกฎหมายเลยนะครับ
ไม่มีระบุไว้นะครับว่าผู้ต้องหารับสารภาพ
ต้องไปทำนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ
ว่ากรณีผู้หารับสารภาพเนี่ย
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ไปนำชี้ที่เกิดเหตุ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ความสมัครใจของผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าพนักงานสอบสวนจะบังคับ
ไม่ใช่ คือถ้าเขาไม่เต็มใจไปเราก็ไม่มีสิทธิ์นะ อืมอืมอืมค่ะ
แห่งชาติที่บอกว่าให้ทำแผนเหมือนกับ ทำแผนประกอบคำรับสภาพหรือ
ทำแผนสถานที่เกิดเหตุต้องต้องเรียกว่าอะไรถึงจะถูกคะ
เขาเรียกว่าแบบไปทำแผนไปชี้สถานที่
คือคือการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจไปที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
ก็ไปเจอค้อนไปเจออาวุธปืนไปเจอเสื้อเปื้อนเลือดเจออะไรอย่างเงี้ย
กรณีผู้ต้องหารับสารภาพเนี่ยมันถ้าเขาไปให้การสอดคล้อง
เหมือนว่าเขาไปชี้ที่เกิดเหตุเนี่ยค้อนผมตีเสร็จผมวางไว้ตรงนี้นะ
เสื้อผมอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะไปสอดคล้องต้องกัน
ในการที่ว่าโอเคมันชัดเจนเพราะว่าการรับสารภาพของเขาเนี่ย
นำไปสู่การที่เรายึดวัตถุพยานหรือพยานหลักฐานต่างเนี่ย
มันก็จะมีเหตุผลเจือสมกันนะครับในการ ให้ให้รอบครอบครับ เข้าใจ

ซึ่งเอางี้เรียนถามเท่าที่ท่านทราบเนี่ยนะคะ
คือเวลาทำแผนที่ว่านี้เนี่ยมันมีไหมคะ
ที่ฝ่ายฝ่ายจำเลยเนี่ยเอาไปใช้เช่นผมถูกคมครูผมเนี่ย
ตำรวจบอกให้ทำบอกให้ชี้บอกให้ทำท่านั้นท่านี้
คือเอาไปใช้สู้กันในศาลจากแผนที่เราทำเนี่ยค่ะเคยเจอไหมคะ
ก็ได้ครับเพราะว่าการสอบสวนที่จริงจะบังคับขู่เข็นนะ
กฎหมายระบุไว้เลยนะครับจะบังคับขู่เข็นหลอกลวงให้สัญญา
หรือประกันใดให้ผู้ต้องหาเนี่ยจงใจผู้หาให้การไม่ได้เลยนะครับ
เพราะถ้าอย่างเราเนี่ยเราก็เก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับ ความสมัครใจอะไรเราอืม
และการสอบสวนเนี่ยในคดีอุกชกันอย่างนี้
ก็ต้องมีต่อหน้าทนายความนะครับ
ไม่ใช่ว่าแค่ตำรวจสอบสวนฝ่ายเดียวนะครับ
คือเขาต้องมีทนายของเขาด้วยถูกไหมคะ

อีกหนึ่งเรื่องค่ะคือเรื่องของการขอคำมาก็เห็นหลายข่าวนะ
ถ้าเป็นข่าวที่ยิ่งคนตามเยอะนะคะภูมิกับ
ก็จะเห็นว่าให้ญาติผู้ตายหรือญาติผู้เสียหายก็แล้วแต่มานั่ง
แล้วผู้ก่อเหตุก็มาขอขมาจะไหว้จะกราบใดก็แล้วแต่
อันนี้เนี่ยอยู่ในกฎหมายหรืออยู่ในระเบียบอะไรด้วยไหมคะ
มันเป็นกฎแห่งกรรมครับคือเอาง่าย
มนุษย์เกิดมากฎธรรมชาติใช่ไหมครับ
เราก็มาใช้กฎหมายกันที่เราจะจะดำเนินคดีกันเนี่ย
เรื่องอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรมอะครับ
มันความเชื่อของคนไทยนะครับครับ
แต่มันไม่ได้ระบุในกฎหมายนะครับ

ภูมิกับทีนี้เหมือนกันค่ะถามเหมือนเมื่อกี้ว่า
เรื่องของการมีภาพการขอคำมาไหว้สำนึกผิดแล้ว

เพื่อให้ตัวเองได้รับโทษน้อยลงในศาลนะคะ
ไม่มีผลนะผมว่าไม่มีผลนะครับ

ก็ก็ในในหลายคดีก็คือ

อย่างยกตัวอย่างคดีง่ายคดีคดีรถชนอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่าคดีเล็กน้อยที่ว่าไปช่วยเหลือเหยื่อนะครับ
ไปช่วย บรรเทาผลร้ายอะไรเนี่ย
คือเหตุแห่งการบรรเทาโทษมันก็ระบุไว้ในประมวลกฎหมาย
อาญามาตราเจ็ดสิบแปดนะครับ
การรับสารภาพให้ความร่วมมือแตก
คดีนี้นะครับโทษมันคือประหารชีวิตสถานเดียวนะครับ
ส่วนในดุลพินิษฐ์ตรงนี้มันก็อยู่ที่ว่า

ว่า ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรครับ ค่ะเข้าใจค่ะ
ภูมิกับค่ะเอ่อข้อหาที่ตามข่าวที่เราเห็นเนี่ย
ก็คือเรื่องของทารุณโหดร้ายเนี่ยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยถ้าตามสำนวนสุดท้ายแล้วเนี่ย

ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำโดยทารุณโหดร้ายครับ
มีการบวกเรื่องของฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนไว้ด้วยไหมคะ
เรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ได้คุยกันแต่ทีแรกแล้วนะครับ
เรื่องไตรตรองไว้ก่อนครับ
กรณีดังกล่าวเนี่ยต้องต้องว่าดูข้อเท็จจริงเนี่ย
ไต่ตองไว้ก่อนหมายว่าก็ต้องมีการวางแผนตัดเตรียม การนะครับ
แต่กรณีดังกล่าวเนี่ยก็พบว่าสอบสวนเบื้องต้นมีการพูดคุยกับอดีตภรรยาจริง

แล้วก็อาวุธที่ใช้นี่ก็เป็นค้อน
ก็เป็นอาวุธมันก็มันมันไม่ใช่เป็นอาวุธโดยโดยสภาพของมัน

ครับแล้วก็เข้าไปทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็มองว่าตรงเบื้องต้นนะครับ
การฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยก็ไม่น่าจะเข้าครับ

สมมุติอาจจะมีบางกรณีที่อาจจะไม่ใช่คดีนี้เนี่ย
มันก็อาจจะเป็นได้ที่ข้อหา
เช่นทารุณโหดร้ายต่อให้โทษสูงสุดคือประหารชีวิต
แต่ก็อาจจะมีข้อหาอื่นที่โทษเท่ากัน
คือสูงสุดประหารชีวิตบวกเข้ามาเป็นสองข้อหาก็ได้ใช่ไหมคะ
การที่ร้องทุกข์กับตำรวจเนี่ยความจริงพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาร้องทุกข์แค่ข้อเท็จจริงนะครับ
ใช่ไหมครับแต่ข้อกฎหมายเนี่ยว่าผิดมาตราไหนอย่างไรเนี่ย
มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะพิจารณา

แล้วก็ระบบกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็มีความสมดุลของมันอยู่แล้ว

นะครับคือว่ามันก็มีการตรวจสอบการทำงาน

อาจจะไปร้องพนักงานอัยการด้วยไม่เห็นด้วยกับตำรวจอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับครับ อ่าแต่
แต่ความหมายคือว่าจริงแล้วบางคดีเนี่ยอาจจะเจอก็ได้ที่ข้อหาโทษสูงสุดประหารชีวิต
แล้วก็ใช้ทั้งสองข้อหากับบางคดีก็มีให้เห็นใช่ไหมคะ

ทีนี้ภูมิกับเรื่องของการที่เขาพูดกับคุณธนวัฒน์เนี่ยนะคะว่า
โมโหใจร้อนหรือแม้กระทั่งในข่าวที่บอกว่าขาดสติแล้วก็ลงมือทำไปเนี่ย
อันนี้ท่านท่านมองว่ามีมีผล มีผลต่อการลดหย่อนโทษไหมคะเวลาสู้คดีกัน
จากเคสนี้นะ ในส่วนตัวนะการที่ว่าจำเลยจะผู้ต้องหาจะมาอ้างบันดาลโทสะนะครับว่า
คุยกับคงคงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเองก็ทะเลาะทะเลาะกับแม่แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้ตายนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องเลยนะครับ
การที่จะเป็นเหตุบรรเทาโทษอาจจะอ้างบันดาลโทษะอะไรเนี่ย

ส่วนที่เจ้าตัวเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วทำร้ายตัวเองพยายามฆ่าตัวตาย
อันนี้มีผลต่อการเข้าไปใช้ในการสู้คดีเพื่อให้โทษน้อยลงไหมคะ
เหมือนกับสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำไปลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็คงไม่มีผลนะครับเพราะการการกระทำของจำเลยเนี่ยมันก็ นะครับ
ก็ไปฆ่าตัวตายนี่ก็เขาก็ให้การนะครับ
แล้วก็ความจริงในวันที่ไปจับกลุ่มเนี่ยที่

ก็ต้องขอบคุณนะครับทางทางโลกโซเชียลนะครับ
ทางสื่อแพร่กระจายข่าวสารไป

ผู้ต้องหานี่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาที่

เอิญแม่ค้ากับกู้ภัย
เขาไปค้นบัตรสมุดธนาคารเจอ
ว่านายภูมิใจเหลืองเหลืองเหลืองทองนะครับ
แล้วรู้ว่าที่เป็นข่าวฆ่าฆ่าคนตายในคดีที่สนคันนายาว
ก็ติดต่อมาที่สอนอคันนายาวครับ

การกระทำเขาเนี่ยก็ไม่ได้หนึ่งก็ไม่ได้มามอบตัวนะครับ
ไม่ได้มอบตัวต่อพนักงานสอบสวนนะครับครับ

คือระหว่างนี้เนี่ยในชั้นของที่ตำรวจทำสำนวนอยู่เนี่ยนะคะ
คือเขาไม่สามารถขอประกันตัว
ระหว่างขั้นตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ

แต่ส่วนการจะให้ประกันตัวหรือไม่

ภูมิกับได้รายละเอียดเยอะเลยนะคะยังไงขอบคุณท่านสำหรับช่วงนี้นะคะ

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวให้คุณแม่พิมวิมลได้ถามบ้าง

คือมาที่คันนายาวไม่ห่วงเพราะผู้กำกับแกเป็นคนตรง
แล้วก็เคยอยู่กองปราบมาก่อน
และอีกเรื่องที่ผมจะบอกต่อไป ประเด็นนี้ยังไม่มีสื่อเล่นมาก่อน อื
สำคัญจะบอกเลยไหมฮะเดี๋ยวรอเบรกหน้า

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
สำหรับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณพิมวิมลจันทโมคานะคะ

แม่จ๋ารบกวนอีกวันนึงนะ
จะได้คิดเรื่องของคดีด้วยกันนะคะ
คุณแม่ที่คุณแม่กังวลที่สุดตอนนี้เนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณธนวัฒน์ไปแล้วก็คุยเรื่องของการสู้คดีกัน
ในการสู้คดีแล้วจะใช้อะไรมาลดหย่อนผ่อนโทษได้บ้างเนี่ยนะคะ

ส่วนที่คุณแม่กังวลเมื่อวานที่เราคุยกันคุณแม่จะกังวลเรื่องของ
คือกลัวว่าจิตใจจะคิดแค้น
แล้วถ้าได้ออกมากลัวจะกลับมาทำร้ายที่บ้านใช่ไหม

เรื่องเดียวแล้วก็กับหลานเราที่เราสูญเสียไปอะค่ะ
จะลงโทษเขายังไงมันสาหัสเกินไปที่เราได้รับ
สิ่งที่เราได้รับมันสองชีวิตนะคะ
เข้าใจค่ะ เด็กเด็กโตแล้วด้วยนะ
ที่บอกกับทางคุณจอมขวัญบอกท่านผู้ชมว่า

ต้องไม่ลืมว่าตัวน้องผู้หญิงเนี่ยเขาท้องอยู่ประมาณเจ็ดเดือน
และการที่ผู้หนึ่งผู้ใดมาใช้ค้อนทุบปึ้ง
คือเจตนาลูกแล้วว่าทำให้แท้งลูก
ทนายสงการนิดเดียวนิดเดียว คุณคุณแม่ขาครับ
คุณแม่ค่ะทางรายการต้องขออนุญาตคุณแม่

คือที่ทนายสงการจะอธิบายมันเป็นในเชิงกฎหมาย
แต่เวลาบางทีเนี่ยเวลาพูดแล้วมันอาจจะรู้สึกได้นะคุณแม่
เราต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะที่ระหว่างคุณแม่ฟังเรานะ

คืออีกประเด็นหนึ่งที่สังเกตว่าคุณแม่ได้พูดถึงเรื่องน้อง

เพราะสภาพบุคคลเริ่มแต่คลอดอยู่รอดเป็นทารก

แต่ขณะนี้ผมจะพูดเรื่องข้อกฎหมายเรื่องของในความผิดฐาน
ทำให้แท้งลูกเกิดจากการที่ผู้หนึ่งผู้ใด
ก็ทำให้ผู้หญิงนั้นเกิดอาการแท้ง
การแท้งเนี่ยมันมีเหตุชะกันอยู่คือวรรคท้าย
ถ้าการทำให้แท้งแล้วหญิงนั้นตาย

เรื่องเรื่องนี้มีคนนึกยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย

ผมเดินไปต่อยตู้มไปที่ท้อง

วรรคท้ายฮะโทษหนักตามประมวลอาญามาตรา
สามศูนย์สาม เอ๊ะเดี๋ยวยังไงนะคะทนายสงการ

ข้อกฎหมายแรกคือว่าถ้าคนที่ทำร้ายทำร้ายไปที่คัน

แล้วมีผลให้เด็กเสียชีวิตในคัน

คืออันนี้มันมีข้อกฎหมายเอาผิดได้อยู่แล้ว
ตามปวิอาญามาตราสามศูนย์สามฮะก็คือวรรคแรก
แต่ทีนี้เมื่อเด็กสมมุตินะคะ

แล้วส่งผลให้แม่เด็กเนี่ยเสียด้วยเนี่ย

วักท้ายเลยฮะถ้าตายเนี่ยจำคุกห้าปีถึงยี่สิบปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนบาทถึง สี่แสนบาทนะครับ
แต่ทีนี้ในอีกทางหนึ่งคือถ้าสมมุติว่า
คนที่มาทำร้ายทำร้ายแม่ก่อน

ฆ่าผู้อื่น แล้วในความผิดฐานทำให้แท้งลูกด้วย อืม
สองข้อหา คือต่อให้คนนั้นทำร้ายแม่เด็กก่อนแล้วส่งผลให้เด็กในครรภ์เสียชีวิตเนี่ย คือมันมันเข้าลักษณะเดียวกันกับแบบแรก
กำลังมองว่าทำให้แท้งด้วยเพราะแม่ตายก็ส่งผลให้เด็กแท้ง
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นทำร้ายเด็กแล้วส่งผลถึงแม่หรือทำร้ายแม่ส่งผลถึงเด็กเนี่ย
โทษสูงสุดมันก็ไม่เท่ากับที่ทางตำรวจตั้งตอนนี้ป่ะค
คืออย่างนี้เวลาเวลาตั้งข้อเก่าหาเนี่ย เราจะต้องตั้งทุกข้อฐานความผิด
เพราะเวลา ตำรวจเสนออัยการอัยการเสนอศาลศาลจะลงโทษจำเลย
นอกเหนือจากความผิดคำขอท้ายฟ้องไม่ได้
เพราะอย่าลืมว่ามันมีค้อนตีที่ท้องด้วยถ้าไม่มีตีที่ท้องอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะแสดงว่าเจตนาของตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้นเล็งเห็นผลและตีที่ท้อง
แต่แต่ว่าลำดับลำดับการทำร้ายเนี่ยไม่ว่าจะทำร้ายแม่หรือเด็กก่อนเนี่ย

ก็คือหนึ่งต้องแจ้ง คือเรามองว่าแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มสำหรับคดีนี้

แม่ต้องเอาข้อเท็จจริงหนึ่งผลการที่เอาน้องไปฝากคัน
สองภาพที่น้องท้องใหญ่ๆ ผลการไปตรวจคันทุระยะไปให้ปากคำต่อพนักงานอืม
สอบสวนละเอียดถึงพฤติการแห่งคดี ถามว่าการที่ผู้ต้องหาเอาค้อนทุบไปที่ท้องเนี่ย อืม
เด็กกำลังท้องเจ็ดเดือนเล็งเห็นผลแล้วว่าต้องทำให้แท้ง
คุณแม่อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะคะคือเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ก่อ
เหตุจะไม่รู้ว่านุ่นท้องถูกไหมคะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ อืม แล้วก็เอ่อคำพูดที่คุณแม่บอกว่า
เขาพูดข่มขู่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ เอ่ยว่าเป็นใครโดยตรง
แต่ว่าคุณแม่ก็พอจะมองออกว่าเขาหมายถึงใครได้บ้างถูกไหมคะ
ค่ะ อืม เอ่อเอาอย่างนี้ในส่วนนี้เองเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจ
เมื่อสักครู่นี้ภูมิกับคุยกับเรานะคะอาจจะได้ดูรายการต่อที่ทนาย สงกรานต์บอกครับ
ทีนี้ที่คุณแม่กังวลเมื่อสักครู่นี้คุณแม่กังวลว่าถ้าถ้าโทษ ได้รับการลดโทษเนี่ย
แล้วอยู่ในเรือนจำอ่าแล้วอยู่ไม่นานได้ออกมาคุณแม่กลัวค่ะทนายสงการว่าจะ
อาจจะมีการแค้นเครื่องกันแล้วกลับมาทำร้าย คือคืออย่างนี้ฮะ

สบายใจแล้วท่านผู้กำกับสิงห์บอกว่าหนึ่งท่านคัดค้านประกันตัว
แต่ถ้าคุณแม่จะตอกฝาโลงเลยคุณแม่ไปที่ศาลนะครับ
เอาคำขอฝากขังของท่านผู้กำกับขอสำเนาไปไปที่ประชาสัมพันธ์ของศาล
คุณแม่แนบหลักฐานหนึ่งสูติบัติ ทะเบียนบ้านของตัวผู้ตาย
หลักฐานที่แม่รับบุตรบุญธรรม เขียนคำร้องเลยฮะว่า
คดีนี้ข้าเป็นมารดาของผู้ตายเนื่องจากพุทธกา
ผู้ตายเนี่ยมี ตัวของผู้ต้องหารายนี้มีพฤติการที่เหี้ยมโหด
และได้ขู่อาฆาตไว้ฆ่าในฐานะมารดา
ขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวให้อยู่ในสำนวนศาลเลย

ไปเมื่อเมื่อสำนวนอยู่ชั้นอายการหรือไปได้เลย
ไปได้เลยครับเพราะขณะนี้ทางโรงพักมีการฝากขังที่ศาลจังหวัดมินบุรีแล้ว

ไปได้เลยไปยื่นติดไว้คาสำนวนไว้เลยเลย
ไปเขียนคำร้องไว้ได้เลยครับ ค่ะ

เขียนคำร้องไว้แล้วติดในสำนวนไว้
อันที่สองเห็นของทายาทของผู้ตายแล้ว เนี่ยสำคัญ ค่ะ อ่า
ไปยื่นเลยฮะ อ่าได้ประเด็นแม่จ๋า วันนี้ส่งนุ่นเนาะ อ่า ค่ะ
แม่ได้พูดอะไรกับนุ่นกับหลานบ้างคะแม่
ให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ จะได้ไม่ไม่ต้องมาลำบากค่ะ อืมอืม
ทางทางครอบครัวไม่ต้องกังวลเรื่องคดีเท่าไหร่แล้วเนอะคุณแม่
เพราะว่านอกเหนือจากตำรวจเองเนี่ยนะคะ ก็สื่อก็ตามคดีนี้ให้ด้วยนะ
ค่ะแม่จ๋ารบกวนเท่านี้นะ น่า อะ คือ คือสิ่งที่แม่ ทำได้เขาเป็นโจทก์ร่วม
ก็จะมีเงินเยียวยาผู้เสียหายในคดีอาญาอยู่ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
รีบไปติดต่อครับ อ่าคุณแม่ไปติดต่อเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อ่าเข้าใจว่าคุณแม่น่าจะวางสายแล้วนะอ่าไม่เป็นไรดูเหนื่อยค่ะดู
ตำรวจเราไม่ห่วงแล้วเพราะ ทางคณะยาวทางผู้กำกับสิงห์เนี่ย อะ
ดำเนินการอย่างเต็มที่ เรากำลังเก็บรายละเอียดแล้วก็ให้ตำรวจ และให้แม่ช่วยตำรวจอีกทางหนึ่งไปที่ศาล ค่ะ อ่า
ไปเขียนคำร้องเองเลย แล้วก็หรือไม่ให้ประชาสัมพันธ์ศาลเขียนให้ที่มินบุรีฮะ ค่ะ
อันนี้ก็คือตามสิทธิ์เขา ตามสิทธิแล้วก็ไปขอรับเงินเยียวยากฎหมายให้ทุกอย่าง
วันนี้หมดเวลาพอดีค่ะทนายสงการเป็นไงขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์นะคะคุณภาคภูมิและคุณอรัชพรรออยู่
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ